เดี๋ยวไปดูเรื่องของน้ำเหมือนกันเป็นวังน้ำผุดค่ะที่จังหวัดตรังนะคะคือคนก็
อยากจะไปพิสูจน์กันเขาว่ากันว่าถ้าเสียงดังเหมือนแบบปรบมือเสียงดัง
อย่างนี้ค่ะน้ำก็จะยิ่งผุดยิ่งผุดขึ้นมาแรงขึ้นอะไร
อย่างเงี้ยคนก็เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ตักไปอา

เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคะแต่ฝนตกด้วยไงพี่อุ๋ยก็เลย
มันอาจจะดูยากหน่อย ใช่ใช่เลยดูภาพยากนิดนึงว่า มัน ก็จะมี ส่วนน้ำผุด เม็ด ฝน
มีส่วนที่ฝนตกลงไปในน้ำอะไรอย่างนี้นะคะแต่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่า
ถ้ามีอะไรเสียงดังอะค่ะอย่างเช่นถ้าตบมือเสียงดัง ตบมือ
ชาวบ้านจากหมู่บ้านหนองศรีจันทร์ที่ตำบลหนองบัวอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะคะ
ก็เลยไปทดลองเนี่ยค่ะ นักข่าวของเราคุณจ๋าแจ่มสีก็เลยทดลองด้วย
ครับ คลองหนองศรีจันทร์นะคะน้ำผุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคุณจ๋าก็เลยสอบถาม
เปี้ยนอายุหกสิบเจ็ดปีชาวบ้านที่ไปพิสูจน์
บอกว่าคลองนี้เป็นคลองที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
แต่มันแปลกนะมันมีน้ำผุดขึ้นมา
ถ้าไม่มีคนตบมือหรือไม่มีเสียงดัง
ก็จะมีน้ำผุดขึ้นมา
แต่ถ้าตบมือหรือเสียงดังมากยิ่งขึ้นหรือเสียงตะโกน
ก็จะยิ่งผุดขึ้นมาเยอะแรงขึ้น
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก็เลยตักน้ำตรงนี้ไปดื่มไปอาบ
แล้วเขาเชื่อว่าอาการเจ็บป่วยทุเลาลงด้วยอะค่ะ
กะมีแต่ตรงนี้อย่างเดียวค่ะ ตรงอื่นนี่เราเคยพิสูจน์ไหม ไม่ไม่ค่ะไม่มีค่ะมันตรงนั้นไม่มีค่ะไม่มีไม่มี ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ เลยใช่ไหม กับตาที่มันคือบางใจไม่ตะลึงไหมกับ ตาลึงค่ะตาลึงค่ะความเล็กมา มาแต่ตอนนั้นโบราณเลยค่ะตรงนี้ คุณจ๋าไปสอบถามนายสมปองคนเก่าคนแก่ในพื้นที่
แกก็ให้ข้อมูลว่าเกิดและโตที่นี่แกอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะ
ปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้มาโดยตลอด
จุดที่มีน้ำผุดเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นคุ้งน้ำ
ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าวังน้ำผุด
พอช่วงน้ำหลากน้ำที่ไหลผ่านก็จะมีขุ่นแดง
แต่จุดที่น้ำผุดเป็นจุดเดียวที่ไม่มีสีแดงขุ่นเลย
ใสสะอาดมากก็เลยเชื่อว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ชาวบ้านสร้างสารเพียงตาเอาไว้และทำพิธีบูชาเทพยดาทุกปีค่ะ
ว่าวังน้ำพุดนี่คือวังพญานาค แต่เรากันเด็กๆ
แต่ว่าถ้าบนนั้นมีการบนกันรับเรียบร้อย
รับ แกและแก
คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบในพื้นที่ภาคใต้
ก็จะมีแหล่งน้ำธรรมชาติที่เกิดจากตาน้ำใต้ดินเยอะนะคะ
อย่างคลองน้ำใสในจังหวัดกระบี
แต่ว่าการตบมือหรือว่าตะโกนเสียงดังแล้วน้ำผุดขึ้นมาเนี่ย
ในทางวิทยาศาสตร์มันไม่ได้มีคำตอบอะไรตรงนี้ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่นะคะ
แต่ว่าตามคุ้งน้ำโค้งน้ำมันก็จะมีลักษณะของกระแสน้ำวนให้เห็นอยู่บ่อย
แต่ก็เป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติมองแบบนี้ก็แล้วกัน
คือเจ้าหน้าที่อบตหนองบัวก็จะจัดสรรงบประมาณ
พัฒนาพื้นที่สร้างสวนสาธารณะ
ก็ตั้งใจว่าจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ชาวบ้านจะได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวด้วยค่ะ

ก็ต้องดูว่าตอนที่ไม่มีใครปรบเลย

หรือว่าอะไรยังไงนะฮะทุกผู้ชมครับ